ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศพความรักระวังความรักความสัมพันธ์กับผู้อ่อนไวกว่าผู้น้อยถึงขั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง
หนุ่มโสดและคนมีครอบครัวจะมีลูกน้องคนอายุน้อยเข้ามาพัวพันให้ระวังถ้าเล่นด้วยก็มีแต่เรื่องเสีย
สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยได้รับบาดเจ็บ อย่าประมาทเลินเล่อ โรคไต และโรคระบบสืบพันธุ์จะแสดงอาการ
ระวังสุขภาพของคู่ครองและบุตรหลานคนในครอบครัวด้วย
การเงินมีรายจ่ายต่อเนื่องจากปักแรกของเดือนเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าจ้างคนงานลูกจ้าง
จะมีรายได้จากการเป็นนายหน้าได้เงินปันผลกำไรจากการลงทุนดอกเบี้ยแต่จะเสียเงินให้ลูกน้องผู้น้อยด้วยความเสน่หา
การงานจะได้บริวารเพื่อนร่วมงานที่ซื่อสัตว์ทำงานว่องไวมาช่วยให้งานเบาขึ้น
จะได้หุ้นส่วนเป็นเพศตรงข้ามที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องการลงทุน
จะทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์เป็นตัวแทนหน่วยงานมีงานเพิ่มเข้ามาจากงานประจำด้วย